จากฟุตบอลนะครับไปดูความเคลื่อนไหวในเรื่องราวของกอล์ฟกันบ้างครับ
โปรเมเอริยาจุธานุการนะครับโปรหมายเลขสองของโลกในขณะนี้ครับ
เธอนั้นก็หวังที่จะรักษามาตรฐานของตัวเองนะครับให้ต่อเนื่อง
เพื่อที่จะสร้างโอกาสในการลุ้นขึ้นเป็นโปรหมายเลขหนึ่งของโลกในปีหน้าครับ
หลังจากสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักกอล์ฟไทยคนแรกนะครับ
ทางด้านโปรเมเอริยาจุธานุการโปรมือสองของโลกในปัจจุบันนะครับ
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีถึงเป้าหมายในปี สองพันสิบเจ็ด ว่าจะพัฒนาฝีมือของตัวเองให้ดีขึ้น
พร้อมกับไม่ปฏิเสธโอกาสที่จะมีโอกาสขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลก
แต่เธอนั้นก็เชื่อว่าขึ้นอยู่กับโอกาสและช่วงเวลาที่เหมาะสม
รวมถึงการรักษามาตรฐานผลงานให้ดีอย่างต่อเนื่องครับ
ที่เหมือนทุกคนก็จะมาเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมา
แล้วก็เล่นให้สนุกเนี่ยมันจะมีอะไรดีๆตามมาเสมอค่ะ
ตอนนี้เป้าหมายถ้ามีเวลาเมย์คงไม่ได้ไป worry ต้องว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่ค่ะแล้วก็ไม่ worry
สำหรับโปรเมนะครับจะเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกาในวันที่ แปด มกราคมปีหน้าก่อน